ใจฟังดีๆนะคะโดยเฉพาะสายมูห้ามพลาดค่ะช่วงสิ้นปีแบบนี้เชอรี่วันหยุดเนี่ยเยอะเหลือเกินจะไปที่ไหน

ใช่ไหว้ให้ปังมาทางนี้คุณผู้ชมค่ะจะบอกหมอไก่พอพาทินีค่ะแนะนำวัดดังสามวัดนะคะ

ขอโชคลาภเรื่องการงาน

แล้วปรากฏว่าเห็นผลทันใจ
เป๊ะเลยที่ไหนไปชมค่ะ

ก็จะมีที่หลวงพ่อทันใจ

อย่างอย่างไก่เนี่ยก็ไปแก้บนมา สามสี่ รอบแล้ว
พ่อทันใจเนี่ยก็ไหว้ด้วยพวงมาลัยดอกมะลิ

แล้วก็หลวงพ่อพระพุทธชินราชที่พิศนุโลก

เรื่องการเงินอะไรอย่างนี้ขายที่ขายทางอะไร

จะบนด้วยไข่ อ่าใช่ไข่ไข่ต้มนะคะจะร้อยฟองสองร้อยฟองอันนี้แล้วแต่เลย ค่ะ
เตรียมไข่ต้มดีกว่าจะไปแก้บน

ราศีที่จะดีขึ้นแบบดีที่สุดช่วงปลายปีคือราศีมังกรค่ะ
ส่วนดวงเมืองนะคะหลังจากเดือนพฤศจิกายนค่ะจะเริ่มคลี่คลาย
แต่ถึงอย่างไรก็ต้องระวังเรื่องเศรษฐกิจนะคะเพราะจะติดขัดยาวไปถึงปีหกห้าค่ะ
ดังนั้นเนี่ยทุกคนต้องรู้จักประหยัดอดออมเอาไว้เป็นทางออกที่ดีที่สุดค่ะ
น่าจะสักประมาณปีหน้านะคะ ใช่ค่ะแต่ว่าเศรษฐกิจนี่ก็อาจจะยังหนืดๆอยู่อาจจะยังช้าๆอยู่นะคะ ปีหน้า
ก็เหมือนกับว่าอยากจะแนะนำทุกคนให้เหมือนกับว่าแนะนำในเรื่องของการลงทุนแบบที่มีความเสี่ยงต่ำ
หรือว่าในเรื่องของการเก็บเงินเก็บออมเอาไว้จะดีที่สุด
จริงๆเนี่ยก็คือดวงชะตาในเรื่องของบ้านเมืองนะคะก็อาจจะยาวไปถึงช่วงประมาณปี
ประมาณมีนาหกห้าถึงจะเริ่มคลี่คลายต้องระวังในเรื่องของการเงินอย่างเดียวเลยนะคะ
ก็คือเหมือนกับว่าต้องเก็บเงินเป็นหลักนะคะถ้าสมมติว่าจะลงทุนก็ให้มันมีความเสี่ยงน้อยๆหน่อย
นี่ไงหมอไก่เตือนแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ